คุณผู้ชมครับ มีเด็กนะครับอายุ สิบสอง ปีนะฮะเชิดมังกร
ก็คือมันมีความแตกต่างกันระหว่างเชิดสิงโตกับเชิดมังกรนะแต่ว่าการเชิดมังกรที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ
น้องคนนี้ไต่เสาขึ้นไปด้วยแล้วปรากฏ ว่าร่วงตกหัวกระแทกพื้นนะครับค่ะอืม ค่ะ
อาการสาหัสคุณผู้ชมครับไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ครับเด็กอายุสิบสองปีนะฮะเชิดมังกรครับ
และตามที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับคือเป็นงานในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ
งิ้วตลาดนครชุมแต่จังหวะที่เพื่อนในคณะครับ

ขึ้นหัวมังกรเป็นรอบที่สองปรากฏว่าพัดร่วงลงมาจากเสานะ
ศีรษะก็คือ กระแทก พื้นอย่างรุนแรง นะครับ นี่ครับ โอ้เนี่ยจังหวะนี้ป่ะคะค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ
คือพอมันมีการแสดงลักษณะนี้นะมีการตั้งคำถามถึงมาตรการความปลอดภัย
ขณะทำการแสดงนะครับการซักซ้อมกับเพื่อนร่วมคณะ
ซึ่งปกติจะมีการซ้อมรับร่างของเพื่อนเอาไว้กรณีฉุกเฉิน
แต่แบบนี้เห็นว่าร่างของน้องร่วงลงมาแล้วก็ เพื่อนไม่ได้เข้าไป ไปรอรับ
อัปเดตอาการนะครับน้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมครับคือกู้ภัยเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเขาอัปเดตให้ฟังนะครับ
กระโหลกศีรษะร้าวครับแต่ว่า เริ่มรู้สึกตัวไม่มีเลือดออกในสมอง
ถามตอบเนี่ยพอรู้เรื่องนะครับทำตามคำสั่งได้ต้องให้ออกซิเจน
แต่ว่าน้องยังสามารถหายใจเองได้ต้องรอสังเกตอาการทางสมองอีก
อย่างน้อยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็ม ก็ขอให้น้องนั้นหายกลับมาค่ะ อืม
เป็นปกติโดยเร็วนะครับ โอ้โหภาพน่ากลัวมากนะ ค่ะ
ขอให้หายเร็วนะคะแต่ว่าสิ่งที่มีการพูดถึงสำหรับเรื่องนี้
ก็คือว่าการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะการรองรับอันตรายที่จะเกิดขึ้น
มีมาตรการป้องกันมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ